เรื่องราวขำมีมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้เรารวบรวมสีสันความมันความฮา
สนุกทะลุหมัดกันเลยทีเดียว
กับกิจกรรมที่เป็นการสู้กันแบบมวยทะเล
สนุกสนานแค่ไหนติดตามกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
วันนี้มาพบกับการชกมวยหลากหลายรูปแบบ
ทั้งมวยทะเลที่ต้องเซมวยตับจากที่ต้องฟัง
จะมันจะเฮจะเซแค่ไหน

ที่นี่มีงานประเพณีประจำปี
งานนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็ม
ข่มขวัญกันด้วยรอยสักที่น่ากลัวแบบนี้ล่ะครับ
แม่สักลายขนาดนี้เนี่ยต้องน่ากลัวเบอร์ไหนล่ะครับเนี่ย

การเปิดตัวของนักมวยเนี่ยมันก็ทรงพลังกันสุดล่ะครับ
ฝ่ายน้ำเงินมีแรงแสงคู่แข่ง
ปะทะกับฝ่ายแดงอาเฮียเพียทุกทาง
สถิติการชกศูนย์ครั้ง
เพราะนี่เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาครับ
แต่ดูท่าเหมือนฝ่ายแดงจะแซงทุกทางล่ะครับ
เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่จริง
แล้วก็แรงแซงทุกคน

ตกน้ำคว่ำกันไปแบบนี้ล่ะครับ
ไม่รู้ว่าตั้งใจมาแข่งมวยทะเล
หรือมาเล่นน้ำกันแน่นะครับเนี่ย
ถึงเวลาการแข่งขันมาเริ่มกันที่ยกที่หนึ่ง
ก็จดจดจ้องจ้องจ้องจ้องจดจดไม่
ใครออกหมัดกันสักทีครับ
ก็ต้องจ้องกันตาเป็นมันแบบนี้ล่ะครับ

เฮ้ย ฮุกไม่ทันล่ะครับ

เขาน่าจะชอบเล่นน้ำซะจริงๆละมั้งครับเนี่ย

หรือในน้ำมันจะมีอะไรนะ
ไปยกที่สองนะครับ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ครับ

เมื่อกี้นี้เนี่ยมันตั้งตัวไม่ทันจริงจ้ะ
แม่ยืนหน้าท้าทายขนาดนี้เนี่ย
ก็เลยต้องต้องต้อง
ต้องรีบตกไปตามระเบียบอีกแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
แม่ตกเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยหมดแรงแบบนี้ล่ะครับ
บ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
Oh no!
มาดูนักมวยอีกคู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างครับ
คู่นี้เนี่ยเขาชกกันมันสุดติ่งกระดิ่งแมวเมียวเมียว
มันแบบไม่เกรงใจใครจริงล่ะครับ

กันแบบไม่เกรงกลัวโอ้ยจะชกมันขนาดไหนก็ตามที่เห็นแบบนี้ล่ะครับ แม่ชกกันจริงจังขนาดนี้เนี่ยน่าจะส่งไปฝึกซ้อมกับพี่ศรีสะเกษเขานะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชิงแชมป์มวยโลก
ปิดท้ายกันด้วยมวยตับจากมวยที่ต้องปิดตาต่อยกัน

ต่อยไปต่อยมามันก็ต้องโดนกรรมการแบบนี้บ้างล่ะครับคุณผู้ชม
ก็มายืนขวางทำไมล่ะครับคุณพี่กรรมการ

งานนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
ผมก็สู้คนนะครับ
แหลมเลย
ฉันก็สู้คนค่ะ ฉันก็สู้คน
ฉันไม่แกล้งใครไม่ใช่ไม่สู้คน
ฉันไม่ชอบใจและฉันจะไม่ทน